คือเมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็ไปเปิดอุโมงตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็ตอนสายก็เข้าที่ธรรมเนียบรัฐบาล
มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแนวคิดการจัดการจราจร
ปิ๊งไอเดียจากข้อเรียกร้องของประชาชนบอกว่า
ถ้าตำรวจยืนอยู่แยกไหนแยกนั้นมักจะติดกว่าปกติ

คุณเคยได้ยินเสียงสะท้อนประชาชนแบบนี้ไหม?
ประชาชนจะบอกว่าก็ปล่อยให้ไปตามสัญญาณไฟจราจรนั่นแหละ

แต่ถ้าตำรวจมายืนเมื่อไหร่แล้วตำรวจเป็นคนโบก
ให้ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นหยุดอะไรอย่างนี้

เนี่ยข้อเรียกร้องแบบนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ยินถึงหูเหมือนกัน นายกก็เลยบอกว่าจะทำยังไงดี พอได้ข้อเรียก ครับ
ร้องว่าประชาชนไม่อยากให้ตำรวจมายืนอยู่ตามแยก เพราะอย่างน้อยถ้าประชาชนเนี่ยเขาขับรถผ่านไฟเขียวไฟแดงตามปกติเขา มันจะเร็วกว่า ค่ะ ครับ
ลองฟังไหมว่านายกรัฐมนตรีจะมีไอเดียเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะครับ
นานกว่าเดิม เพราะไอ้นี่ก็จะมุ่งหวังไอ้เส้นนี้ให้โล่งเลยเลยไอ้ทางนี้ก็รอปิ๊บแล้วปิ๊บอีกนะไม่รู้กี่ไฟเขียวไม่ได้กูไม่ได้ไปสักที มันก็โดนด่าตรงนี้

ผู้บังคับการตำรวจจราจร
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวนะครับ
ที่คือมันยังไม่มีคำสั่งออกมาจากท่านนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
เพราะว่าท่านแค่พูดเปลยเอาไว้
จึงยังไม่สามารถให้สัมภาษณ์หรือให้ความเห็นเรื่องดังกล่าวได้นะครับ
ถ้าเป็นคำสั่งต้องมีเอกสารอย่างเป็นทางการ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งว่าจะทำยังไงดี
กับการที่จะให้ตำรวจตกลงแล้วไปยืนตามแยกจราจรหรือไม่ต้องยืน
บางทีนะคุณตามเส้นทางด่วน
ถ้าตำรวจจราจรเขาสมมุติกั้นรถทางนี้แล้วก็ให้ทางนู้นไปเนี่ย

ก็เลยเป็นข้อเรียกร้องออกมาเหมือนอย่างนี้แหละว่า

นายกรัฐมนตรีก็ได้ยินเสียงประชาชนร้องมาแบบนี้ไง

อันนี้เห็นได้ชัดเลยตรงแยกสุธิศาลในช่วงเย็น

บางทีถ้าเกิดออกแบบผิดเวลาหน่อยปุ๊บจะยาวเลยรอ
คือนายยกรัฐมนตรีเน้นย้ำไว้แบบนี้

ระบบเขาทำไมถึงทำให้การจราจรคล่องตัว
ก็เลยให้การบ้านไปทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ